เออ พี่น้อง วันนี้วันประชาธิปไตยสากล โอ้โหบรรยากาศได้เลยป่ะ สวัสดีค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษราค่ะสวัสดีคุณผู้ชมในเช้าวันประชาธิปไตยสากลนะคะ
เป็นวันที่รำลึกถึงเหตุการณ์ที่ประชาชนออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสิบหก
ออกไป ออกไป ออกไป พายุฝนออกไป พายุฝนออกไปนะ กราบละขอแหละนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานอย่ามีพายุฝนลงมาเติมเลย
เราทำได้แค่คาดหวังและการเตรียมตัวเท่านั้นนะคะเพราะจะเห็นว่า
ก่อตัวอยู่ในทะเลจีนใต้เขาคืบคลานเข้ามาประชิดฝั่งประเทศเวียดนามแล้วเรียบร้อยนะ
แม้ว่าเขาจะยังไม่ขึ้นฝั่งแต่จะเห็นว่ารัศมีของเขาจุดศูนย์กลางเนี่ยนะคะ
จะเป็นสีแดงแต่รัศมีของเขาทั้งหมดเลยที่เป็นสีเขียว
ครอบคลุมถึงสี่ประเทศตอนนี้เวียดนามลาวกัมพูชาและไทย
ไทยประชิดที่จุดไหนที่เดิมเลยอะ
อุบลราชธานีศรีสะเกษและอำนาจเจริญค่ะ
วันนี้จะเริ่มมีฝนเข้ามาแล้วนะคะ
สำหรับพายุลูกนี้มีความเป็นไปได้ว่าจะพัฒนาตัวเป็นพายุโซนร้อนด้วย
ในขณะที่ใกล้จะขึ้นฝั่งและหลังจากขึ้นฝั่งแล้วนะคะ
เขาจะลดกำลังลงจะอ่อนตัวลงเป็นพายุดีเปรส
ยอมความกดอากาศต่ำต่อไปคาดว่านะ
ในช่วงที่เข้าสู่ประเทศไทยจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
แต่ทีนี้พายุลูกนี้ส่งผลกระทบทำให้เกิดฝนในประเทศไทย
เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะจะเห็นว่าช่วงเช้าเช้าแบบนี้นะคะ
เจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงหรือว่าดีเปรสชันนู้นเขาถึงประชิดฝั่งแล้วนะคะ
ประเทศไทยจะยังไม่มีฝนในช่วงเช้าแต่ว่าฟ้าจะเริ่มครึ้ม
มีฝนจริงจังจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกดและอำนาจเจริญ
ในช่วงเวลาประมาณบ่ายๆเป็นต้นไป
และหลังจากนั้นมีความเป็นไปได้ว่าจะตกหนักตกยาว
ตลอดทั้งคืนเลย

ในการเข้าให้การช่วยเหลือหากระดับน้ำ
เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ
ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะคลื่นไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่เลยนะคะทั้งสองฝั่งเลย
ไทยและอันดามัน ในขณะที่ภาคอีสานยังต้องเตือนเรื่องของฝนที่จะลงมาเติมแต่เป็นภาคอีสานตอนล่างนะ
อีสานตอนบนและภาคเหนืออุณหภูมิยังลดต่ำลงอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าตอนนี้นะคะความหนาวเย็นจากประเทศจีน
ค่อยคืบคลานเข้ามาเรื่อยทุกวันแล้ว
อุณหภูมิแบบนี้ค่ะหลังจากที่พายุลูกนี้ผ่านไป
คาดว่าน่าจะลดต่ำลงอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน
ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ
ส่วนภาคใต้ค่ะภาคใต้ฝนตกต่อเนื่องเข้าสู่ฤดูมรสุมอย่างเป็นทางการ
เพราะว่าร่องฝนยังคงพาดผ่านอยู่ที่พื้นที่ภาคใต้